เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมามีเหตุสลดยิงยกครัวห้าศพเลยนะคะที่บ้านพักย่านทุ่งครุ
เบื้องต้นก็คาดว่าน่าจะเครียดจากปัญหาเรื่องของธุรกิจค่ะ
ติดตามประเด็นนี้จากรายงานกันต่อเลยค่ะ
ตำรวจสน.ทุ่งครุเข้าตรวจสอบเหตุยิงกันมีผู้เสียชีวิตจำนวนห้าศพ
ภายในทาวน์โฮมสองชั้นในหมู่บ้านแห่งหนึ่งเขตทุ่งครุ
ที่เกิดเหตุบริเวณประตูกระจกหน้าบ้านตรงชั้นที่หนึ่งพบศพนางอริสาคล้ายพระยักษ์อายุหกสิบห้าปี
ส่วนชั้นบนที่ห้องนอนแรกพบศพจ่าสิบเอกประวิทย์คล้ายพยักษ์อายุ เจ็ดสิบสอง ปี
อดีตข้าราชการทหารบกซึ่งเป็นสามีของนางอรสา
ถัดไปภายในห้องนอนห้องที่สองพบศพสามพ่อแม่ลูกคือนางสาววิพังพุ่มภัยจิตอายุสามสิบเก้าปีอยู่บนเตียงนอน
บนพื้นหน้าเตียงพบศพเด็กชายพาคินคล้ายพยักษ์หรือน้องคินจังอายุเจ็ดปี
และจ่าสิบเอกอนุวัฒน์คล้ายพยัคฆ์หรือเอ็กซ์อายุ สามสิบเก้า ปี คาดว่าเป็นผู้ก่อเหตุเสียชีวิตสภาพนั่งพิงเตียงนอนข้างศพของภรรยาและลูก
โดยพบอาวุธปืนลูกโม่ขนาดจุดสามแปดพร้อมปลอกกระสุนที่ถูกยิงไปแล้วสี่นัดตกอยู่ที่มือข้างขวา
นอกจากนี้ยังพบปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดตกตามทางเดินในห้องโถงชั้นล่างขึ้นไปตามบันไดของทางขึ้นชั้นสองรวมอีกหกปลอกจึงเก็บรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน
สอบถามเพื่อนบ้านเล่าว่าช่วงก่อนหกโมงเช้าขณะที่อยู่ในบ้านได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดและได้ยินเสียงคนร้องด้วยความเจ็บปวด
จากนั้นเจ็ดโมงเช้ารู้สึกผิดสังเกตที่เพื่อนบ้านไม่ได้ออกไปส่งหลานชายไปโรงเรียนจึงเดินเข้าไปดูที่หน้าบ้านเห็นนางอรสานอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าประตูบ้านจึงรีบแจ้งตำรวจ
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยได้เคลื่อนย้ายศพของทั้งห้ารายส่งชันสูตรพลิกศพอย่างละเอียดที่นิติเวชโรงพยาบาลศิริราชและทำการปิดล้อมพื้นที่ทันที
หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้นำร่างของผู้เสียชีวิตทั้งห้ารายออกไปจากบ้านหลังนี้นะครับก็ได้ทำการปิดล้อมพื้นที่ในทันที
ขณะเดียวกันญาติก็ยังไม่มีใครติดต่อเข้ามาที่บ้านหลังนี้นะครับซึ่งข้าวของทุกอย่างในบ้านก็จัดวางไว้อย่างปกติ
ขณะเดียวกันเพื่อนบ้านก็บอกว่าก่อนเกิดเหตุนั้นไม่มีใครแสดงท่าทางผิดปกติออกมากระทั่งได้ยินเสียงปืนดังลั่นในช่วงเช้ามืดของวันนี้ครับ
นางพิจิตาทองน้อยเพื่อนบ้านที่อยู่ติดกับบ้านหลังเกิดเหตุเล่าว่าช่วงเช้ามืดระหว่างที่นอนอยู่นั้นได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหลายนัดจนสะดุ้งตื่น
พอเช้ามาจึงออกมาดูที่หน้าบ้านพร้อมกับเพื่อนบ้านอีกหนึ่งคนก็เห็นประตูกระจกหน้าบ้านเปิดอยู่มีเพียงประตูมุงลวดที่ปิดไว้และเห็นร่างของนางอรสานอนอยู่จึงตะโกนเรียกสามีของเธอได้กดกริ่งแต่ไม่ได้ยินเสียงตอบรับ
ต่อมาเห็นเลือดไหลออกจากร่างของนางอรสาจึงตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจทันที
เธอบอกว่าตอนนี้รู้สึกทั้งกลัวทั้งตกใจและสงสารครอบครัวนี้เพราะรู้จักมักคุ้นเป็นอย่างดีตอนนี้ไม่รู้ว่าจะใช้ชีวิตต่อในบ้านหลังนี้อย่างไร
มันดังมากมันดังมากเลยมันดังนัดแรกก่อน แล้วก็ดังนัดที่สองพอดังนัดที่สองเสร็จ เราก็บอกเฮ้ยเสียงอะไรอะทำไมมันเสียงเหมือนปืนเลยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็บอกเออทำไมมันเหมือนปืนเลยแฟนเราก็วิ่งออกไปจากห้องนอนไปดูเรา เราก็บอกว่าพอแฟนออกไปยืนแฟนบอกว่ามันก็ดังอีก
พอดังปั้งที่สามได้ยินเสียงผู้หญิงร้องว่าโอ๊ยโอ๊ยสองครั้ง แล้วก็มีดังต่อเนื่องมาอีกคือไม่ต่ำกว่าห้านัด
ขณะที่นายนรงโต๊ะงามเพื่อนของผู้ตายเล่าว่าส่วนตัวไม่เชื่อว่านายอนุวัฒน์จะก่อเหตุดังกล่าวได้
เพราะเป็นคนเงียบพูดจาภัยร้อเมื่อประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมา
นายอนุวัฒน์ได้บ่นให้ฟังเรื่องงานรับเหมาก่อสร้าง
ที่ติดขัดปัญหาเรื่องสภาพคล่อง
และเมื่อวานนี้นายอนุวัฒน์ได้โทรศัพท์

จึงพยายามรวบรวมจากเพื่อนเพื่อช่วยเหลือ

มีเงินมีทุนแค่สองสามล้านเนี่ย

แล้วก็ไม่บอกว่าไปรับเหมาตรงนี้ด้วย
แต่เพิ่งมาประมาณเดือนเดือนกว่าแหละ
ที่โทรมามาสารภาพว่าอ่า
เปิดมารับเหมาโครงการหมู่บ้านจัดสรร
ไม่มีเงินจ่ายให้ลูกน้องประมาณนี้
หมุนเงินไม่ทันก็มาปรึกษาเรื่องเงิน

ปืนที่ใช้ก่อเหตุตกอยู่ใกล้กับจ่าสิบเอกอนุวัฒน์มากที่สุด
แต่ยังไม่ยืนยันว่าใครเป็นผู้ก่อเหตุ
โดยจะติดตามญาติของผู้ตายมาสอบถามแรงจูงใจอีกครั้ง
วีรยุทธ์ปราณีข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน